ผมแนะนำสถานที่ที่หนึ่งเดี๋ยวให้ดูภาพไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
จะเห็นถึงความสวยงามกับการ
ไม่ใช่เวียดนามที่เห็นอยู่สองแขวพิศนุโลก
ไม่ใช่เวียดนามที่เห็นอยู่เนี่ย สองแควพิศนุโลก เฮ้ย
ใช่แล้วล่ะครับไปกันครับที่บ้านน้ำจวงตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตรการจังหวัดพิษณุโลก
ใกล้นี้เองไม่ต้องไปต่างประเทศครับที่เมืองไทยเราก็มีนะฮะ
แล้วยิ่งในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมาก
แล้วก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวไปกันเยอะครับ ค่ะ
ทำไมถึงไปกันเยอะที่นี่อย่างที่เห็นครับภาพเลยภาพเนี่ยบรรยายหมดทุกสิ่ง
วิวธรรมชาติที่สวยงามเพราะว่าที่นี่เป็นหมู่บ้าน ที่รายล้อมไปด้วยภูเขาครับ
อากาศตอนนี้กำลังเย็นเลยนะช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยโหนักท่องเที่ยวเขาบอกว่า
ดื่มดำกับบรรยากาศที่ อารมณ์เหมือนแสงแรกอะเช้าๆก็แสงแรกเย็นๆก็แสงสุดท้าย
โอ้โหสุดสุดจริงแหละครับสำหรับที่นี่เท่านั้นไม่พอนะถ้าใครได้มาที่นี่แล้วเนี่ย
ยังได้เจอกับทะเลหมอกในช่วงเช้าด้วย คุ้มสุดๆเลยครับ โอ้โหคุ้มมากค่ะ
แล้วพอไปที่นี่นะฮะช่วงสายคุณดูทะเลหมอกช่วงเช้าเสร็จแล้วช่วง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

แล้วเขาบอกว่าที่นี่นะการทำนาขั้นบันไดคือเป็นบรรยากาศที่สวยงาม

ไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนามเลยเที่ยวเมืองไทยนี่แหละ
แล้วพอไปดูการทำการเกษตรแบบขั้นบันไดแล้ว

เป็นน้ำตกคุณผู้ชมครับ
พื้นที่ตรงนี้มีน้ำตกแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำธรรมชาติอันสวยงาม
เป็นอ่างเก็บน้ำตามธรรมชาติ
เนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ
แล้วก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาก็ไปกันเยอะ
ไปสัมผัสความชุ่มฉ่ำไปเล่นน้ำนั่นแหละ
ตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำตกตาดปลากั้งนะฮะ
ซึ่งเป็นน้ำตกที่หลายคนชมว่าสวยมาก
จะเป็นรองก็เพียงแค่น้ำตกทีลอซูเท่านั้นเอง

ที่นี่เลยที่บ้านน้ำจวงตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตรการจังหวัดพิศนุโลก
ไปกันได้นะครับชมทั้งธรรมชาติแล้วก็ได้เข้าไปเที่ยวน้ำตรงน้ำตกมาด้วย
แล้วเห็นว่ากันว่านะวันที่สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบตุลาคมที่จะถึงเนี่ย

เขาจัดงานเทศกาลท่องเที่ยวกินข้าวใหม่มงค์ซาปาเมืองไทย

คุณผู้ชมวางแผนให้ดีแล้วลองไปเที่ยวกันดูนะครับ
ใครมีโอกาสก็อยากจะให้ลองไปที่นั่นดูครับ
โอ้โหสวยงามจริงนะค่ะ
ยังมีน้ำตกอีกด้วยไป ที่เดียวได้เที่ยวแบบหลากหลายรูปแบบเลยนะ ใช่

การทำนาขั้นบันไดเนี่ยก็เป็นรูปแบบการทำนาที่ไม่ทำให้มันดินสไลด์ลงมาด้วย